สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งในปัญหาของการใช้ชีวิตคนในเมือง
โดยเฉพาะคนกรุงเทพและปริมณฑล เรื่องของการเดินทางครับ
การเดินทางไปทำงานเช้าไปเย็นกลับ การเดินทางไปทำธุระที่อื่น
ปัญหามันหลากหลายมาก คนมีตังค์เขามีรถยนต์ เขามีรถกระบะ
แต่ก็สะดวกและก็เร็ว แต่ปัญหาก็คือว่ารถไฟฟ้ามันยังเดินทางไม่ถึง
คนที่ มีมอเตอร์ไซค์
ชีวิตอาจจะเสี่ยงหน่อยแต่ว่า มอเตอร์ไซค์ก็สะดวกมาก
แล้วคนก็มีมากขึ้นทุกวันยอดขายมอเตอร์ไซค์มากขึ้นทุกวัน
มีคนประเภทหนึ่ง วันหนึ่งเป็นล้านคนนะครับ
ที่อาศัยรถแท็กซี่ เพราะเขาถือว่าหนึ่งไม่ต้องไปหาที่จอด
สถานะก็พอพอมีรายได้ที่จะนั่งแท็กซี่ได้
ไม่ต้องไปผ่อนรถ นานๆออกไปธุระทีนึงใช้บริการแท็กซี่ดีกว่า
ความทุกข์ของ คนโดยสารแท็กซี่ มันอยู่ตรงปัญหาเดิมเนี่ยแหละครับ
ไม่เห็นมีใครแก้ให้ได้สักทีนึงเพราะอาจจะมองว่า
นี่เป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่คนที่เจอเข้ากับแท็กซี่
ปฏิเสธไม่รับ ไม่ไปส่งเขามองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ฉะนั้นคนที่มีหน้าที่แก้ไขจะต้องไม่มองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็ก
ถ้าคุณไม่มองเป็นเรื่องเล็กคุณต้องแก้ได้
แต่ถ้าคุณมองเป็นเรื่องเล็กคุณก็มัวไปแก้ปัญหาอื่น ที่ใหญ่กว่า
หยิบเรื่องนี้มาพูดกันอีกทีนึงเพราะว่า คนที่เจอปัญหาเรื่องนี้
อย่างที่บอก เขา เขาร้องแล้วร้องอีก ร้องแล้วร้องอีก
ไม่รู้จะร้องกับใครแต่ปัญหามันแก้ไม่ได้
คนที่ บริหารคนที่มีอำนาจที่จะแก้ไข
เขาก็ไม่มองปัญหานี้ สั่งการลงไปผู้ปฏิบัติ

ก็อ้างเหตุโน่นเหตุนี่สารพัดสารพันสุดท้ายปัญหาก็แก้ไม่ได้ เรื่องที่เป็นปัญหามาก ก็คือว่า แท็กซี่เขาอ้างโน่นอ้าง
ถ้าโบกแล้วไปทุกแห่งไปทุกที่
สภาพที่เป็นอยู่เวลานี้

ฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องเลือกเส้นทาง
เลือกเส้นทางที่ไปแล้วเนี่ย
ได้ตังค์มากหน่อยรถไม่ติดมาก
ผมเคยถามประธานสากรแท็กซี่
บอกเอ้า รถติดเนี่ย
มิเตอร์มันก็ขึ้นให้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมต้องเกี่ยงเรื่องรถติด
เขาบอกว่ามิเตอร์ที่ขึ้นในช่วงเวลา
ที่รถติดจอดอยู่กับที่เนี่ยมันไม่คุ้มหรอก
เพราะว่ารถติดมันไม่ได้ติดแงก
มันติดแล้วแบบขยับพอแบบขยับ
ไอ้อัตราที่จะขึ้นให้กับแท็กซี่เนี่ย

ฉะนั้นถ้าแท็กซี่
คันไหนใจดีโบกแล้วไปทุกที่
เขาบอกว่าไม่มีเงินเหลือเก็บ

ปรับอัตราแท็กซี่ให้เขาสิ

กิโลเมตรต่อไปเท่าไหร่

ไม่ต้องโบกรถแล้วเปิดประตูบอกเลย
โบกรถแล้วขึ้นนั่งได้เลย

วนกันอยู่อย่างนี้ครับ แต่สุดท้ายก็คือว่า มันเป็นความเดือดร้อน ของคนที่โบกรถแล้วไม่
ไปใครไม่เจอไม่รู้สึกหรอกครับ วันก่อนไปนั่งกินกาแฟกับเพื่อน
อยู่ริมถนน ช่วงเย็นเย็นละ
เอ๊ะก็นั่งสังเกตอยู่ฝนมันก็ตกพรำๆมีผู้หญิงคนหนึ่งมากับลูกลูกสักห้าหกขวบ
พอฝนตก ก็หลบเข้ามาอยู่ในชายคา แล้วก็เห็นแท็กซี่มาและมีป้ายคำว่าว่าง
เธอก็วิ่งออกไป เปิดประตูรถคงจะบอกทางว่าไปไหน
แท็กซี่ก็ไม่ไป ปิดประตูกลับมานั่งคอยอีก
อยู่สักพักหนึ่งเห็นแท็กซี่มาเขียนคำว่าว่างขึ้นไปอีก
จูงลูกวิ่งไปไม่รับอีกครับ ทำอย่างนั้นอยู่สองสามคัน
สิ่งที่เห็นก็คือ ลูกเริ่มจะงอแงคงหิว
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเอ๊ะทำไมทำกันอย่างนี้
เพื่อนผมก็บอกว่าหน้าคุณเนี่ยแท็กซี่น่าจะพอรู้จัก
ลองไปโบกให้หน่อย ผมก็ไปโบกให้ครับ เออ
แท็กซี่รับ แล้วก็ได้ไปคันที่สี่หรือคันที่ห้านี่แหละ
ท่านดูสิครับใช้เวลาไป ครึ่งชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมงนะ

มันมันเรื่องอะไรกันล่ะครับ ทำไมจะต้องปล่อยให้
ชีวิตของคนที่เขามีทางเลือกน้อยเดือดร้อนขนาดนี้
คำถามก็คือว่า กระทรวงคมนาคมเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไหม
ถ้าคุณศักดิ์สยามชิดชอบ เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
สั่งไปที่กรมการขนส่งทางบกไปแก้ปัญหาให้ได้
ถ้าแก้ไม่ได้ผมย้ายคุณหาคนอื่นมาเป็น คนที่มาเป็นแก้ไม่ได้อีก
หาคนอื่นมาเป็นอีกวนกันทั้งกระทรวงนั่นแหละ
จนกว่าจะหาคนที่แก้ปัญหาแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารได้
อันที่จริงเราก็เข้าใจครับถนนหนทางมันมีเยอะ
ใครจะไปคอยดูไหวแต่ผมเคยเสนอว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยี
แล้วกระทรวงทะบวงกรมหน่วยงานต่างเนี่ยเขาเอาเทคโนโลยีไปแก้ปัญหาได้เยอะแยะ
ทำไมกรมการขนส่งทางบกไปโง่งมอยู่ที่ไหน แก้ปัญหานี้ไม่ได้
คุณเปิดแอปขึ้นมาสิครับ แล้วประชาสัมพันธ์ให้คนรู้
ว่าใครโบกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ไม่ไปถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถไหม
พอเซ็นเตอร์ตรงนี้ได้เรื่องแล้วเนี่ย เห็นป้ายชัดเจน รถกอทอเท่านั้นเท่านี้
เหตุเกิดที่ไหนถนนอะไร เรียกคนขับมา ปรับคนขับให้หนัก
เรียกเจ้าของอู่มา ปรับเจ้าของอู่ให้หนัก
ปรับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามยังไม่เข็ด
ยึดใบอนุญาตไม่ให้ขับ ลองทำอย่างนี้สิครับ
คนขับมันจะกล้าเหรอครับ เจ้าของอู่ก็จะต้องบอกว่า
เฮ้ยถ้าเองไปทำอย่างนี้ปฏิเสธผู้โดยสารสองหน
หน อัวเป็นเจ้าของอู่เดือดร้อนด้วยนะ ฉะนั้นอัวจะไม่ให้ลื้อเช่า
หาคนเช่าใหม่ ให้รู้กันไปสิครับว่าทำแบบนี้แล้วเนี่ย
ฝ่าฝืนกันอยู่อีกยังกล้าดื้อยังกล้าปฏิเสธผู้โดยสารอีก
ลองทำอย่างนี้ให้ดูสิครับไม่ทำ ไม่ทำ
เรื่องที่ควรจะง่ายแก้ไขได้ไม่ทำไม่แก้
เรื่องที่ควรจะใช้เทคโนโลยีมาแก้ปัญหาได้ไม่ทำไม่แก้
สุดท้ายขึ้นมาประชาชนก็เดือดร้อน มัวแต่ไปแก้ปัญหา
มัวแต่ไปคิดจะเรื่องหาผลประโยชน์กับโครงการทำโน่นทำนี่
เรื่องที่ไม่ได้ประโยชน์เป็นความเดือดร้อนของคน
ไม่อยากทำไม่คิดทำ ผมเห็นรัฐมนตรีศักดิ์สยาม
เข้ามาถึงก็ฟิตโอ้โหทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำนี่
ช่วยเอาเรื่องนี้ทำสักเรื่องได้ไหม ช่วยทำเรื่องนี้ให้เห็นหน่อยว่า
ศักดิ์สยามชิดชอบแก้ปัญหาเรื่อง แท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารได้
ทำให้ดูสักเรื่องสิ เพราะที่ประกาศทำโน่นทำนี่
ยังทำไม่ได้สักเรื่องหนึ่งเลยนะ เอาเรื่องเล็กๆนี่ทำให้ดูสักเรื่องหนึ่ง
แล้วจะกลับตามมาดูครับว่าความทุกข์ของคนที่โบกแท็กซี่
แล้วแท็กซี่ไม่รับเนี่ย จะเป็นยังไงต่อ
วันนี้ก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะเรื่องแบบนี้นี่ใครไม่เจอไม่รู้จริงนะอาจารย์
ตัวเองเนี่ยฝนตกพร่ำบางทีเรียกแท็กซี่ขึ้นทางด่วนก็แล้ว
เรียกอยู่ห้าหกคันไม่ไปค่ะ เป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมงอะ ค่ะ
ขอให้รัฐมนตรีลองฟังลองพิจารณาแล้วก็นำไปแก้ไขดูนะคะ